คุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีเดินเข้าป่าไป
แล้วพลัดตกไปในโพรงถ้ำโพรงลึกนะคะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
และแคบมากด้วยนะคะและไม่ได้ติดอยู่แป๊บนะห้าวันห้าคืน
ปีนขึ้นมาไม่ได้ ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนำตัวออกมา ครับ
ตอนแรกไม่ยอมออกมาด้วยนะคะคือไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ไปโดนตัว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ เออมาดิใครมารับมั่งเขา
ถึงใครบ้างอะลองลองลองคุยดิ โอ้ย ที่ก็แคบเนี่ยเข้าไปก็กลับตัวไม่ได้ติดหัวแน่เลย เออเข้ามากินน้ำนี่แล้วก็ออกมาออกมาเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนแล้ว เออ เออพี่เขารออยู่
นะพี่รออยู่ เนี่ยคุณผู้ชมแคบมากนะถ้าใครเป็นโรคกลัวที่แคบนี่แย่เลยนะ
นี่เป็นคลิปที่กองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์แปด พร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพมูลนิธิเพชรเกษม
เขตอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโรยตัวไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาตกจากแนวเชิงเขา แล้วติดอยู่ในโพรง ลึกสิบเมตร
วันห้าคืนแล้วปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณเชิงภูเขาสูงชันหมู่เก้าที่ตำบลแม่วัดหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ
ก็คือจะเป็นป่ารกทึบห่างจากตัวหมู่บ้านไปสามกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ทหารพรานพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยต้องเดินเท้าไป
พร้อมทั้งอุปกรณ์โรยตัวเดินเท้าไปนานนะคะ
ไปถึงหน้าผาเป็นปากโพรงถ้ำแคบมาก แคบมาก
คือเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังมากอะค่ะ
ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน โอ้โห ครับ
คือจากการตรวจสอบคุณผู้ชม โพรงถ้ำนี้อยู่ติดกับแนวหน้าผาแล้วมันแคบจริง
คือมันเนี่ยกว้างเมตรหนึ่งอะ แล้วจุดที่ผู้ชายคนนี้ไปติดอยู่ลึกลงไปสิบเมตรอะ

เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนเรียกชื่อไม่มีเสียงตอบรับ
ก็ต้องโรยตัวจากปากโพรงถ้ำที่มืดมากนะคะเอาไฟฉายส่องนำทางลงไปแบบนี้
โรยตัวลงไปจนเจอตัวนายตะควาค่ะ
โอ้โหนายตะควาคือนั่งตัวสั่นอยู่ที่ก้นของโพรงถ้ำ

ห่างจากจุดที่เจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปหลายเมตรอะเนี่ย
นั่งสั่นอยู่แบบนี้
พยายามจะนำตัวขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จนะคะ
เพราะว่านายตักควาเหมือนกลัวมาก

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงกลัวขนาดนั้น
อาจจะภาวะมั้งอาจจะติดอยู่นานหรืออะไรแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานเป็นชั่วโมงอะค่ะไม่สำเร็จ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดสินใจกลับขึ้นมาก่อน
ครับ กลับขึ้นมาปากโพรงถ้ำก่อน
มาหารือกันอีกทีเอายังไงกันดีที่จะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้
คือผู้ชายคนนี้น่าจะเดินหาของป่าแล้วก็พลัดตกลงไป
กลุ่มเพื่อนก็รีบพยายามหาตัวผู้ชายคนนี้
แล้วรู้ว่าติดอยู่ก็เลยช่วยด้วยแบบเพื่อนเองช่วยไม่ได้แล้วไง

ตลอดทั้งวันก็คือเจ้าหน้าที่ชุดทหารพรานหน่วยกู้ชีพ
ต้องระดมกำลังกันช่วยนะคะ

จากความร่วมมือของทุกฝ่ายช่วยขึ้นมาได้ค่ะ

ก็ต้องเอาเชือกผูกรัดตัวดึงขึ้นมา
นายตักควาก็ดีใจนะคะแต่สภาพคืออิดโรยมาก

ไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลอำเภอท่าสองยางค่ะ
ผ้าเลย เชื่อเชื่อไป
ที่รถไหวไหม ก้มก้มก้มยกไม้นี่ก็ได้ ยกไม้นี่ก็ได้ เออไปไปไป
โอ้โหขึ้นมาแบบอิดโรย ใช่ครับ

คือจากการตรวจสอบประวัติของนายตะควาคนนี้นะคะ
เคยรักษาอาการป่วยอยู่หลายโรค
ก็สงสัยว่าอาจจะไม่ได้กินยา
จนเกิดอาการในลักษณะที่ว่าเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้

หาของป่าไปเรื่อยพลัดตกโพรงถ้ำค่ะ
แล้วด้วยความที่แกก็ตัวผอมตัวเล็กอยู่แล้ว
โพรงถ้ำมันแคบมากก็เลยตกลงไปแล้วตกลงไปได้ลึกเลยนะคะ